พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ในต่างจังหวัดเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด
พาคุณผู้ชมไปดูที่ชัยภูมิกันหน่อยนะคะ
คือชัยภูมิในพื้นที่ก่อนหน้านี้คงตัวเลขผู้ติดเชื้อสองรายมาสองสัปดาห์
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้ค่ะมีการแถลงเพิ่มเติมว่ามีเพิ่มเติมอีกสองราย
แต่มีเคสที่น่าสนใจเกิดขึ้นคือหายแล้วเป็นใหม่ได้
ในที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะเป็นรายแรกของประเทศเลยก่อนหน้านี้
ได้ฟังข่าวมันเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ประเทศไทยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะที่ชัยภูมิค่ะ
มาดูภาพรวมกันก่อนนายแพทย์สาธารณสุขชัยภูมิออกมาแถลงสถานการณ์
บอกว่าพื้นที่ชัยภูมิเดิมมีผู้ติดเชื้อสองรายนานสองสัปดาห์
เมื่อวานนี้มีเพิ่มอีกสองรายรวมทั้งหมดในชัยภูมิตอนนี้สี่รายนะคะ
ที่เพิ่มมาเนี่ยรายแรกเป็นชายชาวอำเภอจตุรัสอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะทำงานอยู่ที่กาตาร์เนี่ยนะคะ
กลับบ้านกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยสองเมษายนแล้วก็กลับมาที่ชัยภูมิเลย
แต่เขาก็กักตัวนะกักตัวอยู่ในบ้านสิบสี่วันจนกระทั่งมาตรวจว่าพบเชื้อนี่แหละค่ะ
ส่วนรายที่สองเป็นรายที่น่าสนใจมากอยากให้คุณผู้ชมฟัง
เป็นเคสแรกในประเทศไทยที่เป็นแล้วหายแล้วกลับมาเป็นอีก
เป็นหญิงชาวอำเภอหนองบัวแดงอายุสามสิบแปดปีค่ะ
อาการตอนแรกเลยนะเอาการติดเชื้อครั้งแรกเลย
เป็นเพราะว่ากลับจากต่างประเทศและหลังจากนั้นยังไม่กลับบ้านเกิดนะ
ลงเครื่องปุ๊บกักตัวปั๊บกักตัวปั๊บติดเชื้อปุ๊บ
แล้วก็มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานครจนหาย
วันที่หายนี่คือประมาณวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ช่วงนั้นเนี่ยนะคะการรักษาของกระทรวงสาธารณสุขคือ
ถ้าใครผลตรวจออกมาแล้วเป็นลบให้กลับบ้านไปทำการกักตัวเพิ่มเติม
อันนี้คือแนวทางการรักษาเดิมนะใครหายแล้วกลับไปกักตัวที่บ้าน
เธอก็เลยมาเลยค่ะกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดชายภูมิเพื่อกักตัวต่อ
หลังจากนั้นผ่านมาอีกสองสัปดาห์ก็คือประมาณวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
เริ่มมีอาการป่วยอีกครั้งมีไข้อีกครั้งเจ็บหน้าอก
ก็เลยไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งเพราะเธอจำได้ว่ารักษณะมันเหมือนกับตอนแรกที่เธอเคยติดเชื้อโควิดเลย
พบจริงค่ะ พบว่ามีโควิดในคอ กลับเข้าสู่กระบวนการรักษาซ้ำอีกครั้ง
แต่อาการครั้งที่สองไม่น่าเป็นห่วงมากนักนะคะผลตรวจทางปอดยังปกติไม่รุนแรงค่ะ
ฟังเสียงนายแพทย์สาธารณสุขชัยภูมิค่ะ
น้องผู้หญิงอายุ สามสิบแปด นะครับ เขาป่วยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม
ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมก็รักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง นะครับ
ซึ่งขั้นตอนว่ารักษาโรงพยาบาลเอกชนหรือว่า ไปที่โรงพยาบาลของรัฐต่อหรือไม่
อันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบดูนะครับก็อยู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพมหานครอีกสิบเอ็ดวัน
หลังจากนั้นยี่สิบสาม เขาก็เดินทางกลับบ้านนะครับ
ซึ่งช่องว่างตรงนี้ต้องตรวจสอบเพราะว่าน้องเขามาที่โรงพยาบาลหนองบัวแดงเนี่ย
ประมาณวันที่สี่ที่ห้าเมษายน ที่สี่ที่ห้าเมษายน
วันนั้นเขามีรู้สึกความรู้สึกคือไม่สบายนะรู้สึกกระวนกระวาย
รู้สึกว่าเจ็บหน้าอกแล้วทางโรงพยาบาลหนองบัวแดงก็เลยให้นอนโรงพยาบาล
แล้วก็ตรวจแหลบซ้ำนะครับตรวจแหลบซ้ำก็เป็นอะไรที่น่าศึกษา
ก็คือว่าในคอหอยของน้องก็ยังมีเชื้ออยู่
นอกจากนี้นะคะนายแพทย์สาธารณสุขชัยภูมิก็บอกว่า
ปรากฏการณ์นี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลก
ยังต้องสอบสวนอย่างละเอียดต่อไปว่ากลับมาเป็นซ้ำได้อย่างไร
อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของการรักษาแบบนี้นะคะ
จากกรณีนี้ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละทำให้เมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
กระทรวงสาธารณสุขเองบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนวิธีการรักษา
คือก่อนหน้านี้ใครหายหายปุ๊บเสร็จแล้วผลตรวจออกมาเป็นลบ
ต้องกลับไปกักตัวที่บ้านแต่หลังจากนี้ไปนะคะ
หลังจากการประกาศ หก เมษายนแม้ว่าคุณจะหายแล้วผลออกมาเป็นลบแล้ว
ก็คือสถานที่กักตัวต่างต่อไปอีก
เพราะว่าไอ้เชื้อนี้มันเป็นแล้วเนี่ยหายแล้ว
มันกลับมาเป็นได้ใหม่เพราะฉะนั้นต้องให้ชัวร์นะคะ
แม้ว่าจะหายแล้วก็ต้องมีการกักตัวอีกสิบสี่วันเป็นต้นไปนะคะ